เราจะมายกตัวอย่างขอเป็นสื่อกลางก็แล้วกันนะคะ
ให้เห็นถึงพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนจากพิษโควิดสิบเก้าจริง
มีพ่อค้านุ่มคนนี้เขาขายปลาทูคือไปรับปลาทูมาจากแม่กรอง
ขายในตลาดที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
พิษโควิดสิบเก้าเข้าไปโอ้โหปิดตลาดไงขายไม่ได้แล้วอะ
แล้วตอนนี้รายได้ไม่มีเดือดร้อนหนักมากก็หวังกับเงินมาตรการเยียวยาห้าพันบาทนี่แหละ
ก็ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอคำตอบรอแล้วรอเล่า
คำตอบบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากคุณไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริงๆ
ไม่ได้ เขาบอกว่าเขาไม่ได้แต่เขาเขามั่นใจว่าคุณสมบัติเขาควรได้อะ
ไม่ได้มีประกันสังคมแล้วเขาก็ได้รับผลกระทบจริง
แล้วน้องชายเขาขายปลาทูเหมือนกันคุณสมบัติเหมือนเขาทุกอย่างได้เงินเฉยเลย
น้องได้ มันงงตรงนี้ไงเขาเลยบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เผาเข่งปลาทูมันซะเลยค่ะแล้วเขาก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะลองดูค่ะ
ช่วยด้วย

พอพอ
ช่วยหนูด้วย ย่า มาช่วย
พอเลยพอแล้ว

ปล่อยมันเถอะไม่ต้องทำหากินแล้ว พอแล้ว พอแล้ว น้ำมันไม่น้อย พอแม่ไปแม่อันตราย พอแล้ว รถไม่ฟังเลยฟังสิ หยุด

นี่ค่ะเสียงเด็กที่ตะโกนร้อง
ก็คือลูกสาวของพ่อค้านุ่มคนนี้นะคะ
แล้วก็ตะโกนร้องเรียกย่า
ย่าก็คือแม่ของพ่อค้านุ่มคนนี้นะคะ
ให้แบบมาห้ามมาหยุดมาช่วยหน่อย

ซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเขานะ

แล้วก็โพสต์คลิประบายเอาไว้นะคะ

อัดคลิประบายความอัดอั้นตันใจด้วยนะ

แต่ที่ผมมาทำตรงนี้มันรู้สึกน้อยใจว่า
ทำไมวะกูทำมาหากินเนี่ย
มือไม้หนามาแล้วแต่จับไม่ได้
ไอ้คนที่ไม่ได้ทำนอนวันวันอะ
หรือทำอาชีพผิดกฎหมายเนี่ย

ลงมาดูบ้างสิครับว่าระบบของท่านมันผิดพลาด

ยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เขาเป็นเกษตรกร
ความยุติธรรมมันมีบ้างไหมเนี่ย
นี่คือความอัดอั้นตันใจของพ่อค้าขายปลาทู
เชื่อว่าก็น่าจะตรงใจกับหลายท่านที่รู้สึกอัดอั้นตันใจเหมือนกัน
ทีมข่าวของเราก็เข้าไปดูเขาก็มีการโพสต์ให้กำลังใจ
กลุ่มที่ไปเรียกร้องสิทธิ์ที่กระทรวงการคลังในวันนี้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวให้ดูภาพอีกทีเรื่องของคนที่ไปเรียกร้องสิทธิกระทรวงการคลังนะคะ
แต่ว่าพ่อค้าคนนี้เขาก็โพสต์ให้กำลังใจ
เพราะเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะเรียกร้องสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน
คือเขาไม่ได้มาเขาก็เลยโพสต์ให้กำลังใจแทน
วันนี้คุณสุปรีดามหายศนักข่าวของเราไปหาเลยนะคะ
นายศักดิ์สิทธิ์นุ่มฤทธิ์อายุสามสิบแปดปี
พ่อค้าขายปลาทูที่อยู่ในคลิปค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขายปลาทูรับมาจากแม่กรอง
ไปขายที่ตลาดในวัดสามกอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พอเกิดโควิดสิบเก้าเนี่ยตลาดนัดแผงขายปลาทูถูกสั่งปิด
ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมรายได้เป็นศูนย์จริง
ตอนนี้ไม่มีเงินเลยไม่มีเงินมาเลี้ยงครอบครัว
ไม่มีเงินมาเลี้ยงลูกสาวต้องไปยืมอะหยิบยืมคนนู้นคนนี้
พอมีโครงการมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
เดือนละห้าพันบาทเนี่ยนะเขาก็ลงทะเบียน
แล้วรอคอยด้วยความหวังรอแล้วรอเล่า
เมื่อวานได้รับข้อความส่งมาที่มือถือเขาให้ดูเลยนะคะ
ข้อความบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นั้น นี่ค่ะอืม
ไม่ได้รับสิทธิ์เห็นไหมตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม
เขาก็เอ๊ะงงนะประกันสังคมเขาก็ไม่มี
รายได้เขาก็ไม่มีแล้วเขาก็ไม่ได้ขายของออนไลน์อะไร
คือเขามั่นใจว่าคุณสมบัติเขาเนี่ยมันควรจะได้เงินเยียวยาห้าพันบาท
พ่อค้าตลาดนัดอะ เขาเลยไปเช็คอีกรอบนะคุณภาคภูมิ
เขาไม่เชื่อไปเช็คอีกรอบเข้าแบบไปดูในอีเมลของเขานี่ไง
ไม่ได้รับสิทธิ์จริงจริงอะ โดยทางระบบเนี่ยให้เหตุผลมาว่า
ยังไม่เข้าข่ายเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดสิบเก้า
เขาบอกอ่านข้อความปุ๊บ มันอัดอั้นเลยอะ
มันรู้สึกว่าทำไมอะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมอะ
แล้วที่เขาไปเผาเข่งปลาทูเพราะว่าคับแค้นใจและขาดสติ
แต่เขาบอกว่าแนะนำว่าอย่าทำแบบเขานะเพราะอันนั้นมันคืออุปกรณ์ทำมาหากินนะ
แต่เขาทนไม่ไหวจริงเขาอยากจะสะท้อนปัญหาไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
ว่าเงินมันไม่ได้ถึงมือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากจริง
ระบุเพียงแค่ว่าอาชีพผมสามารถไปต่อได้ไม่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดนี้ครับ

ผมคนนึงเลยแล้วผมคนนึงเลยแล้วผมคิดว่าอีกหลายส่วนเลยประชาชนส่วนมากเลย
อยากให้ ท่านที่มีหน้าที่ตรงนี้ครับได้ได้ตรวจสอบ
ผมอยากเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน
มันยังยังมีประชาชนที่เดือดร้อนกว่าผม
แต่เขาทำอะไรไม่ได้ไม่รู้จะร้องเรียนร้องทุกข์ยังไง
ผมก็คิดว่าเออเราก็ ถึงขั้นที่เรายังสามารถสื่อให้ทางกระทรวงการ
คลังได้รับรู้ว่าระบบของท่านมันมีความผิดพลาด
อยากให้ท่านช่วยลงมาแก้ไขตรงนี้ครับ
มันก็ไม่ถือว่าประชดนะครับแต่คืออยากให้ได้ให้ได้รับรู้

และผมก็ไม่ได้นำเสนอให้ใครมาทำตามผม
ผมแค่อยากจะให้รู้ว่าทำไมในเมื่อความจริง มันกลับถูกปัดออก
แต่อยากจะให้รู้ว่าสำหรับบางคนที่ไปไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ไปกรอกแต่กับ
แต่กลับได้อย่างนี้มันเหมือนมันเหลื่อมล้ำกันนะครับ
มันไม่ถูกต้องอะครับครับแค้นใจเลยนะเวลานั้นผมพูดเลยครับแค้นใจ

นี่ค่ะแล้วที่คับแค้นใจมากยิ่งขึ้นก็คือน้องชายของเขา
น้องแท้เลยนะเป็นพ่อค้าขายปลาทูเหมือนกัน
แต่น้องชายลงทะเบียนไปแล้วได้อะ
เขาแค่ขอเรียกดูเอกสารเพิ่มแค่นั้นเอง
ทำไมคุณสมบัติเหมือนกัน
อันนี้หลายคนเขาสงสัยนะคะ

คือถ้าจะมองว่าตลาดยังไม่ได้ปิดเสียเลยของสดอะไรอาหารการกินยังขายได้เนี่ย